พงศธรเห็นมาเรียบๆแบบเนี้ยแต่เก็บเรียบนะจ๊ะ ก็ตั้งแต่มีรถแห่ไปไหนไป

ใจเต็มขนาดนี้เอฟซีก็กรี๊ดคอแทบแตกไปเลยสิคะ
ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เห็น ต่อไปเนี้ยก็เรียกไผ่เอวเด้งก็แล้วกัน